คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะมีเหตุประทะเดือดเกิดขึ้นที่
อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะเป็นทหารปะทะกับกลุ่มก่อความไม่สงบ
นะคะเขาบอกว่ายิงกันรัวประหนึ่งว่าอยู่ถ้ำกลางสงครามเลยค่ะ
นี่ค่ะบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ส่วนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใช้กฎอายการศึกจู่โจมตรวจค้นเป้าหมาย

ไม่มีเลขที่อยู่ที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส
คือเจ้าหน้าที่เขาได้ข่าวมาว่ามีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่มีหมายจับปวิอาญา
หลบซ่อนไปไปมามาเข้าออกบ้านเช่าตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยบุกจู่โจม
ยังไม่ทันไรเลยค่ะ คนร้ายที่อยู่ในบ้านอะ
ฉากอาวุธสงครามยิงสาดใส่เจ้าหน้าที่เหมือนที่ได้ยินเสียงรัวเมื่อกี้นี้ค่ะ
มีอาสาสมัครทหารพรานธวัชชัยธินกรถูกยิงเข้าเท้าซ้ายหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามที่จะใช้มาตรการจากเบาไปหนัก
เริ่มจากการใช้เครื่องขยายเสียงพูดคุยเจรจาก่อน
ถึงขั้นเอาพ่อแม่หนึ่งในคนร้ายมาช่วยพูดเกลี้ยกล่อมด้วย
แต่คำตอบที่ยังได้ก็ยังคงเป็นกระสุนปืนอยู่อะค่ะ นี่นี่ นั่งลงครับนั่งลง โล่โล่โล่มามาตรงนี้หน่อย โล่โล่ครับโล่โล่บังแม่เขาหน่อย
โอ้โหนี่ขนาดเอาพ่อเอาแม่มาพูดเกลี้ยกล่อมนะ
ขนาดแม่พูดยิงสวนเสียงแม่ออกมาเลยนะ ใช่แล้วยิงรัวมาก
แล้วรีบเอาพ่อกับแม่ออกจากพื้นที่ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
จากบ่ายสามโมงครึ่งจนถึงห้าโมงสิบห้านาที

คนร้ายเป็นชายนอนจมกองเลือดอยู่ในบ้านหนึ่งคนแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่ที่เหลือก็ยังหลบซ่อนอยู่ในบ้านนะคะเจ้าหน้าที่ปิดล้อมทั้งคืน
จนกระทั่งเช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตัดสินใจใช้กลยุทธ์มาตรการเบาไปหาหนัก
ประสานผู้นำศาสนามาเอาผู้นำท้องถิ่นมามาเจรจา
คำตอบที่ได้ก็ยังคงเป็นการรัวปืนสาดปืนกลับมาอีกค่ะ
สุดท้าย ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงผ่านไปเจ้าหน้าที่บอกว่า
ถ้าอย่างนั้นต้องใช้มาตรการจัดการขั้นเด็ดขาดแล้วบุกเลยค่ะ
บุกเลยแล้วคนร้ายก็ยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัวเลย
สุดท้ายเนี่ยมีคนร้ายถูกวิสามันฆาตกรรมไปสองศพด้วยกันนะคะ
ศพแรกคือนายอับดุลฮากรรมอาแวร์อายุยี่สิบหกปี
คนนี้เป็นสมาชิกชุดปฏิบัติการมีหมายจับปวิอาญาศาลจังหวัดนราธิวาส
สาเหตุก็คือไปเกี่ยวข้องเหตุคว่างระเบิดไป๊บอมใส่เจ้าหน้าที่
ตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมษายนปีที่แล้ว
แล้วก็เกี่ยวข้องกับเหตุคว่างระเบิดไป๊บอมใส่ฐานเฉพาะกิจ
ทหารพรานนาวิกโยธินที่ แปด ในอำเภอยี่งอ เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนปีที่แล้วค่ะ
สภาพศพรายนี้ก็คือโดนปืนยิงเข้าหน้าอกและลำตัวหลายนัด
ข้างศพมีอาวุธปืนสงครามคือปืนอาก้าหนึ่งกระบอก
ปืนพกเก้ามมอีกหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนอีกเพียบเลยนะคะ
ส่วนบ้านเช่าอีกหลังนึงมีอีกศพหนึ่งตรงห้องน้ำค่ะ
ซึ่งก็คือนายมะตอฮายูนุอายุยี่สิบห้าปี

มีหมายจับปวิอาญาศาลจังหวัดนราธิวาสเหมือนกัน ครับ
เกี่ยวข้องเหตุการณ์คว่างระเบิดไปร์ทบอมใส่เจ้าหน้าที่ ยี่สิบสอง เมษายนปีที่แล้วเหมือนกัน
สภาพศพโดนยิงเข้าหน้าอกและแผ่นหลังหลายนัดนะคะ
ห่างไปห้าเมตรมีปืนอีกหนึ่งกระบอกตกอยู่ด้วยแล้วก็ลูกกระสุนปืนค่ะ
เบื้องต้นมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ามาตรวจสอบแล้ว
จะมีกลุ่มผู้เกาะความไม่สงบเข้าออกบ้านเช่าแถวนี้นะคะ
แล้วผู้บังคับหน่วยกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นปืนที่ถูกปล้นมาจากคลังของกองพันธ์พัฒนาที่สี่
ค่ายปีเหล็งอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาส
ตั้งแต่สี่มกราคมปีสองพันห้าร้อย